มูขั้นเทพ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่ม

วันนี้เป็นเรื่องราวของอาถรรพ์หมายเลขเก้านะฮะคือ
มีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขามาออกรายการปรากฏว่าครอบครัวเขาเสียชีวิตกัน
เรียกว่าทั้งพี่สาวน้องสาวนะฮะพี่ชาย
เก้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยคุณพ่อคุณแม่เขาก็เสีย
ทั้งที่เลขเก้าสำหรับคนไทยถือว่าเป็นเลขมงคลก้าวหน้าอะไรอย่างนี้

ชีวิตมีคำว่าวิบัติเกิดในครอบครัวหมดเลย
คือเราคงจะสรุปเลขเก้าว่าเป็นเลขอัปมงคลไม่ได้นะ

มันอาจจะเป็นดวงเฉพาะของครอบครัวนี้ก็ได้นะ

เลขเก้าเนี่ย มันเป็นเลขที่เป็นมงคล
หมายถึงว่าเลขเก้าถ้าในทางโหรศาสตร์คือเทวดาพระเกศ
ซึ่งเกิดจากพญานาคสีทองเนี่ยเก้าพระองค์
พระอิศวรทรงชุบชีวิตขึ้นมาเป็นเทพพระเกต
ไม่ว่าจะเป็นในพระราชสำนักหรือจะเป็นประชาชนทั่วไปที่มีศรัทธา
ก็ต้องตั้งบัตรพลีบูชาพระเกตคือเลขเก้า
ดังนั้นเรื่องนี้มงคลเพราะฉะนั้น ครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่เกิดเหตุเพศภัยเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะดวงส่วนตัวของคนในครอบครัวนี้ก็อาจจะเป็นได้

เพราะหลักใหญ่ถ้าเกิดเราว่าจะมาสรุปผ่านหมูไนท์ว่า
เลขเก้าเป็นเลขอัปมงคลใครได้แล้วก็จะมีอันเหตุให้

แม้กระทั่งตัวเขาเอง

เก้าขวบตัวเขาเองนะฮะ ตามตามที่คนบอกว่าเก้าขวบเขาจะต้องตาย
แต่แม่เขากลับต้องตาย ทำไมมันเป็นเหตุบังเอิญหรืออะไรอาจารย์
รายการมูไนท์เนี่ยจะต้องให้หลัก หลักของมนุษย์ทั่วไปเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดในแผ่นดินนี้มันมีหลักกรรม
กรรมนำมาเกิดแล้วมันเป็นไปตามหลักที่เรียกว่าจูรกรรมวิพังคสูตร
หมายความว่าพุทธองค์ได้ตรัสว่า ถ้าผู้ใดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ทุกชาติพบไปจะเป็นคนป่วยเจ็บอายุไม่ยืน ดังนั้น เหตุแห่งการป่วยเจ็บ
และอายุไม่ยืนของเขาเหล่านั้น ต้องเป็นไปตามเหตุของกรรมของเขา
ไม่ใช่ว่าเขาเกิดมาวันที่เก้าอยู่บ้านเลขที่เก้าและเป็น
เลขที่เก้าและเก้าในเลขที่บ้านหรืออะไรก็ตามทีที่เป็นวันที่เนี่ย
อาจจะปีที่เก้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหตุบรรจบของกรรม
แต่ตอนนี้อายุเขายี่สิบห้าเขาใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองตั้งแต่เก้าขวบ
จนถึงตอนนี้จบปริญญาตรีแล้วเขาบอกว่าแม่เขายังดูแลเขาจนถึงอายุ

มีทักเขาเจ็ดกับสองบวกกันเป็น
เขาเลยกลัวไอ้เนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องใหญ่กับชีวิตเขาอีก
เหมือนที่เขาเจอมาตลอดชีวิตเขาจะแก้เคล็ดยังไง
คนเนี่ยถ้าปรารถนาในผลแห่งกรรมดี
มันก็ต้องสร้างกรรมดีคือความดี
เพราะฉะนั้นกรรมดีส่งผลต่อกรรมดี
แต่ตัวเขาที่ถามอาจารย์ว่า
จากบัตรนั้นเก้าขวบจนถึงยี่สิบเจ็ด
จะเกิดเหตุอะไรเก้าถึงยี่สิบเจ็ด

กระตันยูต่อบีดามารดา

ทำในสิ่งที่ถูกต้องกฎหมายทำบุญตามบุญญกิริยาตามศาสนาในศรัทธา
ถ้าทำสิ่งเหล่านี้มาตลอดนะไม่ต้องไปกลัวข้างบ้านก็มีน้ำใจ
ไปไหนก็มีความคิดบวกคิดคำดีอย่าไปกลัวในสิ่งใด
อย่าไปสนใจว่าเออเดี๋ยวมันจะร้ายเดี๋ยวมันจะน่ากลัวอย่ากลัว
เพราะฉะนั้นก็ให้เขาทำความดี ใช่คืออย่างนี้ฮะอาจารย์
คือเมื่อกี้เท่าที่คุยกับเขานะครับ พี่สาวเขานะฮะ
โดนรถชนเสียชีวิตตอนอายุเก้าขวบพร้อมกับน้องสาว
พอหลังจากนั้นผ่านมานะฮะพี่ชายของเขานะครับ
ไป ลงเรือกับพ่อนะฮะปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยอายุเก้าขวบเรือก็ระเบิด
เรือระเบิดลงข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะฮะ
ระเบิดตัวพี่ชายเสียชีวิตตอนเก้าขวบแล้วคุณพ่อก็เสียชีวิต
วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดบวก สอง เป็นเลขเก้า รวมเป็นเลขเก้าอีกอ่าพอหลังจากนั้นผ่านมา
ตัวเขาเองอายุเก้าขวบ จริงๆอะลักษณะเหมือนเขาต้องไปกับแม่เขาแล้วอืม
แต่แม่เขาไปคนเดียวแต่ตัวเขายังอยู่ถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าในใบเกิดของเขาเนี่ย
มีคนไปเขียนเจ้าหน้าที่ไปเขียนเขาชื่อเบน
แต่ไปเขียนว่าเป็นปอปาเขาก็เลยเหมือนกับอ๋อเป็น
แสดงว่ายังอยู่ยังเป็นเป็นอยู่ คืออย่างนี้พูดไปเหมือนกับแบบ
เหมือนเหมือนมอมเมาเลยนะเหมือนงมงายมากคือคือหนุ่ม ฮะ
หนุ่มกับอาจารย์เคยนั่งเครื่องบินพร้อมกันไหม โอ้โหอาจารย์นั่งกำพระอย่างนี้ไง
อาจารย์พูดกับหนุ่มใช่ไหมว่า พื้นดวงชะตาเดิมของตัวอาจารย์เนี่ย
เป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์ เกิดระเบิดเครื่องบินตก อ้าว จริง
เป็นเพราะชะตาเดิมของอาจารย์ในหลายชาติพบ แล้วไปพูดแบบนี้ตอนนั่งบนเครื่องบิน
แล้วเครื่องบินจะขึ้น แล้วคุณคิดผมกับคุณแองจี้จะทำยังไง
เป็นเพราะว่ากรรมเดิมในหลายชาติภพเนี่ยเราเคยฆ่าคน เราเคยเป็นคนดุ
เวลาเราไม่ยิ้มตาเราก็จะดุ เสียงก็ดุ ชาตินี้จึงต้องแก้
ไม่ใช่แก้โดยการไปเปลี่ยนชื่อหรือแก้โดยการไปเปลี่ยนอย่างอื่น
แต่เปลี่ยนพฤติกรรมสันดาลตน ว่าฝึกไฟในการที่จะสร้างบุญ
กุศลเมตตาต่อสัตว์ให้อภัยอโหสิกรรม
นี่คือกรรมเปลี่ยนชีวิตที่ชัดเจนเปลี่ยนชื่อก็ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนกรรม มันไม่ได้เปลี่ยนกรรมหรอก
ถ้าเปลี่ยนชื่อสันดารยังเป็นเหมือนเดิม มันไม่ได้เปลี่ยน

คือหมายถึงว่า โถอีพี่หนุ่มฉันมาเกิดมาเปลี่ยนชื่อเดียว
เธอเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนมาในชีวิตเนี่ยอายุจะห้าสิบเนี่ย

เดี๋ยวก็ภูดิตเปลี่ยนมากี่ชื่อแล้วชีวิตเนี้ย
เปลี่ยนชื่อสามชื่อดีกว่าคนมีสามผัวสามเมียห้าผัวห้าเมียนะ

คือเอางี้ แฟนรายการเนี่ยอย่าไปกังวลเรื่องนี้
หมายถึงว่าถ้าจะให้แน่เนี่ยเอาดวงเข้ามาดู
เอาดวงพ่อดวงแม่ดวงพี่ดวงน้องก็จะรู้เลย

ทุกคนล้วนมีชะตากรรมที่เกี่ยวกับพื้นชะตากำเนิด
ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปที่ไปเกี่ยวข้องกับเลขเก้า
หนุ่มมดดำเลขเก้าเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หากคนผู้ใดที่สัมพันธ์กับเลขเก้า
แล้วเป็นคนประพฤติดีถึงที่สุด
เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอวยคุณเลย
แต่ถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่ชั่วหยาบหรือชั่วซาม

ถ้าเกิดว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะฮะ

บางคนเลขเจ็ดเลขสามเลขสองอะไรอย่างนี้

หรือบางคนก็บอกให้เอาสีนี้มาไว้จะได้เพิ่มเป็นเลขเป็นอย่างนี้

มันมันต้องดูนะว่าเราเป็นชาวพุทธเราเชื่อหลักกรรม

อาจารย์คิดว่ามันไม่ใช่แค่หลักของศาสนาพุทธเท่านั้นนะ
คริสต์อิสรามพามฮินดูซิกต่างก็มีความเชื่อนี้เหมือนกันว่า

ที่หนุ่มบอกว่าหากเขา
หรือประชาชนที่ดูอยู่เกิดความกังวลว่า
ถ้าไปสัมผัสสัมพันธ์กับเลขพวกนี้
จะต้องแก้ไขหรือเปลี่ยนอะไร
คืออันข้อที่หนึ่งก่อน

ผมไม่ชอบเลขสามไม่ชอบเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าหากรายการเราเป็นต้น

ตัวเองอาจจะลำบากอยู่ไม่มีเงินมีทอง

จะต้องไปหาหมอดูเพื่อให้ดูว่า
อะไรมันถูกไม่ถูกดีไม่ดี
หากคนที่พอจะมีฐานะกำลังทรัพย์
แล้วอะไรที่จะเป็นมงคลมันเหมือนอาพรคือ

อยากจะซื้ออะไรมาอยากจะทิ้งอะไรไปได้เลย

มันคือแกนแกนหลักของการเป็นมงคลกับชีวิตไม่ใช่
หลักอยู่ที่ว่าเรากระตันยูต่อบีดามันดาหรือไม่
เลี้ยงดูพ่อแม่ สร้างบุญกุศลหรือไม่อันนี้หลักสำคัญ ทำคุณงามความดีไหมอาจารย์แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย
เขาเชื่อนะเพื่อนแม่เขาอะแม่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อนเขาเคยไปดูดวงกันตอนสาว
หมอดูเตือนมาว่าเธอดวงเธอดวงกินผัวกินลูก
ดวงสวง อะดวงกินผัวกินเมียกินลูก ดวงกินผัวกินเมีย อันนี้ในทางโหราศาสตร์มันมีนะ
มีจริงจริงเหรอ เราต้องดูยังไงอะ มีจริง
เช่นบุคคลผู้ที่มีลาหูเล็งชะตากำเนิด
เสาเล็งชะตากำเนิดเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัศดาวะไว้
จันทร์เป็นสิบเอ็ดการาหูเล่าโทษแทบเหินหิน
ดวงพวกนี้ มันจะเป็นดวงที่กินสามีเลิกลาหย่าล้างพัดพรากตายจากอะไรเงี้ยมี
มีจริงใช่ไหม แล้วเราจะรู้ได้ยังไง มีจริงใน
บางทีแบบผู้ชายคนไหนเขาไม่รู้แล้วเขาไป
ขอโทษนะฮะมีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วเขาไปเลยอย่างนี้ทำไง
มี ก็ต้องก็ต้องดูดวงไง
มันต้องคำนวณดวงแล้วได้เป็นดาวร้ายเล็งชะตา

สมมุติว่าผู้ชายคนนี้อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
ใช่ไหมฮะเขาจะรู้ได้ไงผู้หญิงคนนี้
ดวงเขาเนี่ยอาจจะกินสามีเขาจำเป็นไม่ต้องเอาดวงผู้หญิงคนนี้ไปดูก่อน
แล้วเขาจะแต่งแล้วถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ปรากฏมีดวงกินสามี
แต่เขารักกันเนี่ยจะทำยังไง
หลักจีนเขาดูอยู่แล้ว
คนจีนเคร่งครัดเรื่องนี้มานานนมว่า
ถ้าเป็นปีชงกันเนี่ยนะเขาไม่ให้แต่งหรอก

แล้วจะเป็นญาติเข้ามาใกล้ชิดเขายังห้ามมาวันนั้นเลย

ดวงชะตาเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันง่ายเขาว่าไง

ว่าดวงชะตาอันนี้เป็นอันนี้ดวงชะตาแบบนี้เป็นอย่างนี้
ต่อให้รักกันจริงโอ้โหดวงชะตาถึงถ้าเกิดแต่งกัน

ระยะเวลาระยะเวลาสมมุติว่าเราไม่ได้ดู
ไม่มีใครรู้แล้วปรากฏว่าไปไปรักกันไปแต่งงานกัน

บางทีก็ปีแรกเลยบางปีก็ปีที่สอง

ถ้ามันมีไฝหรือปานดำนะ
ตรงกระจุดอะ
นี้มันมีมันมีเกณฑ์เข้า
เหรออากัญชัยเปิดซิมีป่ะ

แต่อันนี้นี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

อันนี้เป็นเรื่องมีมาแต่โบราณเลย
มีมาแต่โบราณเลยนะ

คนเรามันแต่งงานกันมาแล้วอยู่ดีกลายเป็นดวงกินผัว

สมมุติว่าเออหนุ่มเนี่ยเป็นดวงกินเมียสมมตินะ เมย์ก็เป็นดวงกินผัว ไม่ต้องเอาเอาไปคนอื่นได้ไหม

มันเห็นภาพ โอเคโอเค เออ ไม่เอาเอาเอาเอามดดำ ดูไม่มีผัว
ในกอไก่เป็นดวงกินเมีย
นางสาวขอไข่เป็นดวงกินผัว

ลบเป็น บวกลบเรื่องร้ายออกหมดเป็นบวก

ไปแต่งงานกับขอไข่ขอไข่อาจจะ เสียไปแล้ว ดวงกินเมีย

กไก่ไปแต่งกับอีกคนอีกคนนึงอาจจะไม่ไม่เกี่ยวกันก็ได้

ไม่ต้องมันต้องมันต้องดวงที่บอกอาจารย์บอกไงว่า
ไอ้นี่ก็ไปดวงกินผัวไอ้นี่ก็ดวงกินเมีย

มันก็กลายเป็นลบล้างไอ้สิ่งที่เป็นมงคลออกไป
แต่ถ้าสมมุติ มันไม่ได้อะสิ
ใครจะไปรู้ว่า ผู้ชายที่อยู่กับเราหรือผู้หญิงที่อยู่กับเรา

อาจารย์สรุปเทปนี้ไม่มีวิธีสะดอกเคราะห์ให้เขาเหรอ?
อันดับแรกต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าดวงใครกินผัวดวงใครกินเมีย

หลักดูยังไงเอานิดนิดอะหลักดู
มีดาวคู่ครองเขาเรียกว่าปัตตนิ
เป็นอริมรณวินาศ
ของดวงชะตาดวงนั้น
มันต้องคำนวณนะต้องวันเดือนปีเวลาเกิดมาคำนวณ

ดาวสุกร่วมกับดาวเสามุตยูราหูเสาเล็งชะตา
ร้อยคนจะมีสักกี่คนอะเอางี้ดีกว่า

และไอ้คนที่มันกินผัวกินเมียในประเทศนี้มันน้อยเหรอ
ที่แม่ม่ายในประเทศนี้พ่อม่ายในประเทศนี้
คนหลายผัวคนหลายเมียในประเทศนี้มันน้อยเหรอ
ทางแก้ก็คือว่าถ้ามันดวงชะตาเหมือนกันน่ะ

ดวงกินผัวกินเมียดวงชะตาวิบัติเรื่องคู่เหมือนกัน

สองถ้าเกิดจะต้องแต่งกันก็ต้องตรวจดวงชะตาดูกันหน่อยไหม

หรืออีกอย่างหนึ่งสังเกตดูได้เลยว่า
ผู้หญิงที่เขาไปดวงกินผัวหรือผู้ชายที่ดวงกินเมียเนี่ย
ครอบครัวญาติพี่น้องเขาเนี่ยมักจะล้มหายตายจาก

ดวงคนกินผัวกินเมียโดยส่วนใหญ่เกิดมาเนี่ย
อาจตายแม่อาจตาย
หรือไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ชีวิตระหกระเหเล่ร่อน

ก็บอกไงก็หาคู่ที่เป็นเหมือนกัน

หรือหาคู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการคำว่ากินผัว

บางคนเลิกลาอยู่ด้วยกันทุบตีกันมีปัญหา

อะโอเคนะครับ

ถึงดวงจะไม่ดีแต่ว่าความดีนะครับ
ก็ถ้าเราเกิดเราทำเนี่ยนะฮะก็จะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น

การแก้ชื่อไม่ได้หมายถึงการแก้กรรมได้
การแก้ตัวเลขไม่ได้หมายความว่า
คุณจะทำให้มีบารมีเกิดก็ไม่ใช่